คุณผู้ชมคะกลับมาในช่วงนี้มาอัปเดตพัฒนาการของน้องวันใหม่ค่ะ
น้องสาวเพียงหนึ่งเดียวของครอบครัวฉัดบริรักษ์นะคะ
ว่าตอนนี้โตแล้วหรือยัง มีพัฒนาการเป็นอย่างไร บ้าง เออ ค่ะ

เป็นสาวแล้วเห็นไหมจ๊ะน่ารักหรือเปล่า

งานนี้นะคะพี่คนโตที่มีน้องสาวเพียงหนึ่งเดียวอย่างบอยปกรณ์
ก็ขออัปเดตพัฒนาการของน้องวันโมย
น้องสาวคนเล็กของบ้านนะคะว่าตอนนี้น้องเนี่ยเริ่มที่จะโต

ซึ่งตอนนี้ดูแล้วมีความสนใจทางด้านดนตรีเสียงเพลงมากกว่าการแสดง
คือจริงหนุ่มเนี่ยเขาสนใจเรื่องของงานแสดงมากกว่านะ
แต่ว่าวันใหม่เนี่ยฉีกแนว
ซึ่งหนุ่มบอยบอกว่าถ้าน้องวันใหม่สนใจก็พร้อมที่จะเป็นป่าดันอย่างเต็มที่
แล้วนักแสดงหนุ่มก็ยอมรับนะคะว่าไม่กังวลว่าจะเกิดช่องว่างระหว่างวัย
เพราะว่าน้องสาวคนเล็กให้คุณแม่เป็นคนดูแล

ก็ดูแลเท่าเดิมแหละแต่ว่าแค่การดูแลมันก็เปลี่ยนไป
เช่นหมายถึงว่าพอเขาโตขึ้นเนี่ย เขาก็เริ่มที่จะดูแลตัวเองได้มากขึ้น
เรื่องของการศึกษาหรืออะไรที่เราต้องดูแลเพิ่มเติมเข้ามา
คือยังไงก็ตามแล้วคือแบบคนที่อยู่กับน้องมากจริง
ก็ดูแลน้องก็คือแม่พี่ก็เป็นคนที่คอยเข้าไปช่วยดูแลมากกว่า
ให้น้องเขาไปเรียนอะไรที่เขาชอบอะไรอย่างนี้ครับ
ยังมีเรียนอะไรที่เกี่ยวกับวิชาการบ้างเช่นภาษาอังกฤษเลขอะไรอย่างนี้
ทักษะเขาแล้วก็ไปเรียนพวกเรียนเต้นหรือเรียนแบบร้องเพลง
อะไรที่เขาชอบร้องเพลงเขาชอบไงถ้าเขาชอบค่อยไปว่ากันรอเขาโตขึ้นอีกหน่อย เอาละค่ะงานนี้อาจจะต้องรอฟังเสียงใสๆของน้องวันใหม่ของเราแล้วนะคะว่าเอ๊ะเสียงจะเพราะหรือเปล่า แต่เคยเห็นตอนวันใหม่ไปเรียน
เต้นนะตอนเด็กๆ กว่านี้ดิฉันเคย เห็น เออ น่าจะ มา ทางสายดนตรีอย่างที่ว่าจริงๆแหละ เออ ใช่ แล้ว หรอหรอดุกดิก เออเราเราเคยเห็นตอนนั้นน่ารักมาก ขา สั้น ๆใช่เพราะว่าชีชอบ entertain คน นะใครอยู่กับน้องวันใหม่เนี่ยบอกเลยว่ามีความสุขอย่างแน่นอน มอบรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับทุกคนเลย ค่ะ ใช่แล้ว